ไปถึงผลตรวจของพี่สมรัก
เมื่อวานเนี่ยพูดกันไปแล้วคุณผู้ชมงงเป็นไก่ตาแตกกันเลย
ตกลงติดไม่ติดเมื่อวานนี้ออกชัดเจนแล้วว่าผลพี่สมรักคือไม่ติดโควิด
ฟังแบบนี้ก็ดีใจนะแต่เอ๊ะมันจะดีใจดีหรือเปล่า
เพราะว่าคือเอาจริงก็เป็นข่าวดีที่หายป่วยคุณผู้ชม
แต่ไปมาเนี่ยคุณหมอบอกว่าผลตรวจเนี่ยมันผิดพลาด
จริงพี่สมรักเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ
คือฟังไม่ผิดคุณผู้ชมเป็นงงกันจริงเพราะว่าพี่สมรักนะคะมีเอกสารยืนยันจากโรงพยาบาลมาเลย
สรุปก็คือคุณหมอบอกว่าการตรวจครั้งที่หนึ่ง
ที่บอกว่าพี่สมรักนี่นะคะพบเชื้อโควิดเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในห้องแล็บค่ะ
เรียกได้ว่าเกิดขึ้นหนึ่งในล้านเลยคุณ

ซึ่งพอผลตรวจอีกครั้งค่ะคือตรวจต่ออีกสองครั้งเลย
ยืนยันเลยว่าไม่มีเชื้อจริงไอ้ครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยไปตรวจโรงพยาบาลแล้ว

ใช่ค่ะพี่สมรักก็เลยกลับบ้านได้เป็นปกติไม่ต้องกักตัว

แต่เพื่อความสบายใจคือทั้งครอบครัวก็จะมีการกักตัวต่อให้ครบเจ็ดวันนะคะ
โดยน้องเบสกับตรงนี้นะคะจะไปตรวจหาเชื้ออีกครั้ง
เพื่อความมั่นใจก่อนที่จะไปรับงานได้ตามปกติ
เดี๋ยวไปฟังความงงกันทั้งครอบครัวหน่อยค่ะ โควิดไม่ได้
พ่อเลยเนี่ยโควิดไม่ได้กินพ่อเลยเนี่ย
ผิดพลาดจากห้องแลบหมอบอก
แล้วหมอเขาก็ฝากกราบขอโทษ คนใกล้ชิดหรือว่าทีมงาน
ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้สมรักคำสิงที่ทำให้กักตัว สิบสี่ วัน

เลย ผลคืออันนี้ นี่นี่เนี่ยเขาผล ใครที่ร่วมงานกับพ่อก็คือสบายใจได้ว่าพ่อพ่อไม่มีไม่มีเชื้อใช้ชีวิตได้
ปกติ พ่อก็ไม่ต้องกักตัวแล้วเพราะไม่ไม่มีเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนคนที่ร่วมงานกับพ่อก็คือ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องกักตัว อะ

และหนึ่งในคนที่ร่วมงานกับพี่สมรักนะคะก็คือคุณนุ้ยสุจิราค่ะ
เพราะว่าต้องกักตัวแยกออกมาจากลูกนี่แหละค่ะ
ผิดพลาดตั้งแต่ต้นเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
โล่งเลยค่ะโล่งจริงค่ะ
เพราะว่าได้กลับบ้านไปหาลูกแล้วค่ะ
แต่ก่อนจะกลับบ้านนะคะเพื่อความมั่นใจค่ะ
คุณนุ้ยก็ไปตรวจหาเชื้ออีกรอบนะคะ
ผลก็คือไม่พบเชื้อค่ะ
เราวีดีโอคอลหาคุณนุ้ยสุจิรานะคะ

คุณนุ้ยบอกว่าสบายใจมากดิฉันแบบโล่งมาก
นางออกกำลังกายด้วยนะตอนวีดีโอคอหานะคะ
คือตอนนี้นะคะกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะ
แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนห้ามประมาทเด็ดขาด
เพราะเจ้าโควิดเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากจริงค่ะคุณผู้ชม
วินาทีแรกที่ได้กอดลูกลูกแบบเต็มอิ่มรู้สึกไงบ้างคะ?
โอ้มันมันโอ้โหตายโอ้
มันชื่นใจเนอะไม่แบบ
คือกอดไม่ไม่กลัวลูกเจ็บแหละแล้วลูกก็บ่นว่าเจ็บ

ใจมันพองดีจังเลยอย่างนี้ค่ะ
คือพี่สมรักโทรมาเมื่อคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็บอกว่าเออผมอะอยากขอโทษคุณนุ้ยรู้ป่ะ

พี่สมรักจริงเรื่องนี้นุ้ยไม่เคยโทษพี่สมรักเลย
แม้แต่วินาทีเดียวไม่เกี่ยวเลยค่ะ
แต่แค่ต้องการบอกว่า เฮ้ย
อยากให้โควิดอะอยากให้โควิดหายไปเร็วๆ ไม่อยากให้ใครเจอสถานการณ์แบบนี้
นะคะเพราะว่าถ้าต้องแยกเนี่ยความรู้สึกนะคะ

ลูกก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องแยกออกไปแบบนี้ค่ะ
ดิฉันชอบสไตล์พี่สมรักตลอดเลยเขาเป็นคนมั่นใจตลอดเลย

ใช่ผมไม่ได้โม้แต่พี่โม้แหลกเลยนะคะ
ครั้งนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีแล้วก็ขอให้ไม่ติดโควิดในทุกครั้งและตลอดไปนะพี่นะ